คุณผู้ชมครับในช่วงโค้งสุดท้ายของปี
เราต้องจับตาไปที่เรื่องธุรกิจภาคอสังหารริมทรัพย์อย่างใกล้ชิดนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ครับธนาคารมีความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อเพิ่มมากขึ้น
ทำให้ยอดการถูกปฏิเสธสินเชื่อก็เพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย
ส่งผลกระทบกับเรื่องของการเติบโตภาคสังหาในช่วงของตลอดทั้งปีนี้ครับ
เอกชนจึงมีการเร่งกระตุ้นยอดขายนะครับ
แล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลนั้นปลดเรื่องของเครดิตบูโลให้เร็วมากขึ้น
เพื่อเป็นการส่งเสริมเรื่องของการปล่อยสินเชื่อครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
งานมหากรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ สามสิบห้า ช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้
กลายเป็นความหวังของบรรดาบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์

เพราะหลายรายเตรียมเปิดโครงการใหม่โดยเฉพาะคอนโดมิเนียม
ในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้จึงเร่งอัดโปรโมชั่นแรง
ลดและแถมฟรีค่าโอนค่าจดจำนองและค่าส่วนกลาง
เช่นส่วนลดพิเศษสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาท

จดจำนองค่าใช้จ่ายส่วนกลางตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี
แต่หากกู้ไม่ผ่านก็พร้อมยินดีคืนเงิน
และช่วยผ่อนดาวน์ร้อยละห้าสิบและฟรีค่าทางด่วนอีกหนึ่งปี
ขณะที่สถาบันการเงินจัดโปรโมชั่นสินเชื่ออัตราดอกเบี้ย
ร้อยละศูนย์นานสูงสุดถึงหนึ่งปี
ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนไม่น้อย
เพราะช่วยลดภาระการซื้อที่อยู่อาศัย
แต่หลายคนก็กังวลว่าการพิจารณาปล่อยสินเชื่อที่เข้มงวด

หรือได้วงเงินกู้ไม่ครอบคลุมกับราคาบ้าน
ส่วนรูปแบบที่อยู่อาศัยที่ประชาชนต้องการ

ติดรถไฟฟ้าทั้งในเมืองและชานเมือง
เพราะสะดวกในการเดินทาง
ของประชาชนยังมีอยู่มากนะคะ แต่ว่าผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก็ยอมรับว่ากังวลเรื่องการปล่อยสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์ที่ยังคงเข้มงวดค่ะ ดังนั้นจึงอยากให้ภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผ่อนปรนจุดนี้เพื่อกระตุ้นยอดขายที่อยู่อาศัยในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้ค่ะ ข้อมูลจากสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรร
ระบุว่ายอดปฏิเสธสินเชื่ออสังหาสูงถึงร้อยละ

ร้อยละยี่สิบ ซึ่งมีผู้ถูกปฏิเสธสินเชื่อ
ประมาณ หนึ่งแสนคน เพราะสถาบันการเงิน

ในบัญชีนานถึงสามปีมาพิจารณา
แม้ว่าจะผ่อนชำระหนี้สินเรียบร้อยแล้ว

แห่งประเทศไทย แก้ไขระยะเวลาการติดบัญชี
เครดิตบูโรจาก สาม ปี เหลือเพียง หนึ่ง ปี เครดิตบูโรเนี่ยควรจะเก็บ record ไว้ก็จริง แต่ควรจะให้โ
กาสของคนที่ จ่ายเงินครบแล้ว นะครับออกมาบริโภคแล้วออกมาขอสินเชื่อใหม่ได้นะครับ ก็เรากำลังคุยกันอยู่นะครับ ขณะที่ข้อมูลจากบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติ
พบว่าสิ้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อย
มีผู้ที่ขอสินเชื่อบ้านอยู่ในระบบเครดิตบูโร
จำนวน สามล้านสองแสนแปดหมื่นหกพัน บัญชี
จำนวนนี้มีหนี้เสียหรือหนี้ค้างชำระ เก้าสิบ วัน
จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหก บัญชี

จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บัญชี

ผู้ประกอบการจะต้องปรับลดราคาที่อยู่อาศัย
ขณะที่ประชาชนควรจะหาผู้กู้ร่วม
เพื่อเพิ่มความสามารถในการผ่อนชำระ